ระหว่างนี้ท่านก็พูดคุยกันได้เช่นเคยนะฮะ
นะคะเหมือนเดิมค่ะส่งข้อความมาทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
ห้างใหญ่ใจกลางกรุงค่ะนะฮะอย่างที่เราติดตามกันมาตลอดนะครับ
มีผู้เสียชีวิตสองศพ จากการที่ต้องกระโดดออกมาจากจุดที่เกิดเพลิงไหม้บนชั้นแปดของอาคาร
บาดเจ็บอีกสิบกว่าคน นะฮะ วันนี้มีการไปตรวจสอบพื้นที่แล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ทำให้ทราบแล้วก็เห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น อืม
และทั้งสองคนที่เขาเสียชีวิตเพราะว่าต้องกระโดดออกมาจากตึกจากอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นค่ะนี่เป็นภาพช่วงเมื่อวานนี้นะครับ
ช่วงที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องหนีออกจากห้างกัน ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคำตอบเรื่องของสัญญาณเตือนด้วยนะคะว่าทำไมถึงไม่มีสัญญาณเตือนขณะที่เกิดเพลิงไหม้
ใหญ่แบบนี้เขาจะมีระบบสัญญาณเตือนที่ถ้าเกิดชั้นไหนตรวจจับพบควันถึงจะมีการเตือน
อืมแล้วก็เตือนไล่ลำดับไปป้องกันการเกิดการโกลาหล ครับ
คือจุดที่มีสัญญาณจะจับไฟจะจับควันเนี่ยจะทำงานไม่ทำงานอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ว่าระบบการเตือนภัยเมื่อสักครู่นี้ในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ
คุยกับท่านที่มีความเชี่ยวชาญก็ได้บอกนะบอกว่าคือความจริงแล้วการเตือนแบบนั้นจะเตือนในจุดที่เกิดเพลิงไหม้จริง
ใช่ค่ะดังนั้นเขายืนยันว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนะคะมีสัญญาณเตือนไฟดังก็คือที่ชั้น บี สอง ก็คือจุดต้นเพลิง
รวมไปถึงที่ชั้นแปดเพราะว่าควันเนี่ยพุ่งผ่านท่อแล้วก็ไปทะลุที่ชั้นแปด
เพราะว่าท่อน่าจะชำรุดอาจจะเกิดจากความร้อนที่มากเกินไปหรือชำรุดก่อนหน้านี้อันนี้ไม่ทราบ
แต่ทำให้ควันไฟไม่ปล่อยออกไปนอกตัวอาคารครับมันเลยมาปะทุอยู่ที่ชั้นแปด
ซึ่งเป็นห้องพักพนักงานไม่ได้เป็นห้องเอกสารนะคะ
ดังนั้นหน้าห้องพนักงานก็เลยมีควันไฟอัดแน่นทำให้พนักงานของห้างสองท่านนะคะ
ที่จำเป็นจะต้องไปอยู่ที่ริมหน้าต่างแล้วก็ตกลงมาจากตัวอาคาร
ส่วนท่านที่อยู่ชั้นอื่นไปซื้อของ
ทำธุระอะไรที่ห้างนี้ก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเห็นแต่ภาพของการพยายามบอกว่าให้เดินออกจากห้างกัน
โอ้โหดังโครมคลามไปทุกชั้นเลยเนี่ยทีนี้โกลหนวุ่นวายแน่
ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญเขาบอกว่าถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้แล้วไฟไหม้บนชั้นสูง
เขาก็จะให้คนที่อยู่บนชั้นสูงลงมาก่อน
เพราะว่าถ้าคนที่อยู่ชั้นล่างรีบลงไปก่อนรีบอัดไปก่อนเนี่ย
ทางออกมันจะแน่น จะยิ่งโกลาหลมากกว่าเดิมอืม
เพราะยังไงไฟก็ยังไม่ถึงชั้นของคุณแน่ ใช่ค่ะ

ดังนั้นต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้างวันนั้นนะคะ
ก็คือเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในระดับหนึ่ง
สำหรับการอพยพหนีออกมาจากตัวอาคารนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขามีการซ้อมกันอยู่แล้วว่า

เขาจะใช้การสื่อความหมาย
หรือวิธีการแจ้งเหตุกันยังไงสำหรับเจ้าหน้าที่

เอาทีนี้มาดูการตรวจสอบในวันนี้หน่อยนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตสองศพที่ต้องกระโดดออกมาจากอาคาร
บริเวณช่องลมบนชั้นที่แปดที่เกิดกลุ่มควันกลุ่มไฟอยู่เนี่ยนะครับ
คือนายศักดิ์ชัยเจริญลาบอายุห้าสิบปี
และนายอาทิตย์ดำสายอายุสี่สิบเอ็ดปีทั้งสองเป็นพนักงานของห้างนะครับ
วันนี้วิศวกรจากสำนักการโยธาจากสภาวิศวกรเจ้าหน้าที่
จากสำนักงานเขตปฐุมวันเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
จากการตรวจสอบพื้นที่ชั้นแปดที่มีกลุ่มควันกลุ่มไฟที่เสียหายที่สุด
มีท่อระบายอากาศมีร่องรอยการเผาไหม้และคราบเขม่าวควันไฟเป็นจำนวนมาก
ศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศเลขาธิการสภาวิศวกร
กรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องวันนี้ได้ร่วมกันแถลงข่าว
เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ทางรองผู้มนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อธิบายถึงบริเวณที่คาดว่าจะเป็นจุดต้นเพลิงแล้วก็ลุกลามไปถึงชั้นแปด
เราทำเป็นกราฟิกจำลองให้ท่านเห็นภาพแบบนี้นะครับ
มีพื้นที่ตรงนั้นประมาณไม่เกินแปดสิบตารางเมตร ตรงนั้นเป็นห้องเครื่องยนต์นะครับ
คาดว่าไฟคงลุกลามจากจุดนี้ ทีนี้ด้วยระบบของการระบายควัน
แล้วก็ไล่ไฟของเขาเนี่ยเมื่อมีกลุ่มควันแล้วก็มีไฟไหม้เกิดขึ้น
มันจะพุ่งขึ้นไปตามท่อระบายอากาศที่มันจะขึ้นไปด้านบน ใช่
ซึ่งกลุ่มควันเนี่ยมันก็ขึ้นตามปล่องขึ้นไปนั่นแหละจากล่างขึ้นไปบน
แต่พอสะสมมากเข้า มันขึ้นไปถึงตรงชั้นแปด
ตรงชั้นแปดกลุ่มควันที่พุ่งจากล่างขึ้นไปบนเนี่ย
ความจริงแล้วมันต้องเป็นแนวนอนแล้วออกไปที่ตัวอาคาร
ค่ะแต่เหมือนกับว่าท่อเป็นแนวโค้งอะค่ะ แล้วตัวท่อก็ไม่ได้ออกแบบ ครับ
เพื่อรองรับความร้อนด้วยเหมือนกับ ท่อพังลงมา อืม
ประกายไฟแล้วควันทะลักออกมากระจายไปทั่วบริเวณที่ชั้นแปด
อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอให้ทางชุดพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมทั้งยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพลิงไหม้ในครั้งนี้
โครงสร้างอาคารแล้วก็บันไดหนีไฟทุกอย่างเนี่ย ถูกต้องตามกฎหมาย
ไฟมันก็ขึ้นชนเพดานชั้นแปดเลย แล้วมันก็จุดติดที่ชั้นแปด
เรื่องของพฤติกรรมไฟก็เรียกพฤติกรรมไฟ
คือทำให้ ท่อมันร้อนมากอะค่ะ คืออุณหภูมิที่วัดเนี่ยนะคะ ครับ อืม
ทีนี้พอควันยกตัวขึ้นไปตามท่อความร้อนลดลงหกสิบองศาเซลเซียส
แต่พอไปถึงชั้นแปดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ร้อนเท่าเดิมเท่าจุดต้นเพลิง
ก็คือแปดร้อยองศาเซลเซียส
แล้วอย่างที่ท่านรองผอสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรทมบอกนะคะ
ว่าท่ออาจจะไม่ได้รองรับเรื่องของความร้อนพังลงมา
ปิดหน้าประตูทางออกของห้องพนักงานพนักงานสองท่านก็เลยออกมาไม่ได้
คือความจริงมันเป็นปล่องเป็นท่อสำหรับการระบายควันไฟ
ใช่ค่ะจริงมันต้องระบายออกไปนอกตัวอาคาร
และมันก็น่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่น่าจะรองรับความร้อนได้
แต่อาจจะไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะร้อนขนาดนี้
พอมันรับไม่ได้มันก็พังพังมันก็เลย เป็นกลุ่มควันแล้วก็ลุกไหม้อยู่แถวชั้นตรงนั้นแหละ

ศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศเลขาธิการสภาวิศวกร
บอกว่าตึกขนาดใหญ่ทุกตึกจะมีปล่องเมื่อเกิดเพลิงไหม้แนวดิ่ง
ต้องมีการป้องกันและปิดล้อมด้วยอัตราการทนไฟ
ซึ่งปล่องใหญ่ต้องการระบายอากาศจากชั้นใต้ดินไปทิ้งข้างบนตรงจุดที่มีลมพัด
เมื่อตรวจสอบพบว่าปล่องไปโผล่ที่ชั้นแปดแต่มีท่ออยู่ท่อหนึ่งมันหลุดฮะแล้วก็พังลงมา
ควันในปล่องถูกปล่อยออกมาในตึกชั้นแปดซึ่งอยู่บริเวณหน้าห้องของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
หลังจากนี้สภาวิศวกรจะเชิญวิศวกรผู้ออกแบบอาคารมาสอบสวน
เพื่อสอบถามว่าการออกแบบถูกต้องตามกฎหมาย
หรือส่วนชั้นแปดนั้นเป็นห้องพักผ่อนของเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่อ่าแล้วก็ส่วนชั้นแปดเนี่ยนะครับ
เป็นห้องพักผ่อนของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ห้องเก็บเอกสาร

ค่ะ ด้านเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
หรือวศธ นายพิชยะจันทรานุวัฒน์ก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ
จากเพลิงที่ไหม้ชั้นแปดจนทำให้พนักงานสองคน
อยู่ใกล้กับเพลิงไหม้ต้องกระโดดลงมาจนเสียชีวิต
สาเหตุก็น่าจะมาจากท่อระบายอากาศแนวนอนเกิดพังลงมา
ควันไม่ถูกระบายออกนอกตึกแต่กลับหลุดลอยเข้าไปในชั้นแปดแทน
สาเหตุเกิดจากการขาดของท่ออาจจะทนความร้อนไม่ไหว
หรือท่อนี้อาจจะชำรุดก่อนหน้านี้แต่ไม่ทราบว่ามันชำรุด
ซึ่งทั้งหมดต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปล่องมันต้องเป็นปล่องปิดสินะมันถึง ตอน อ่าปลายต้องเปิดอ่าครับ ปล่องปิดแต่ปลายเปิด แต่ว่าอันนี้ปลายไม่เปิดเพราะว่าวิ่งไปชนกำแพงปลายเนี่ย ปลายเนี่ยมัน ไม่ใช่เปิด
ไปไปไปโผล่ที่ชั้นแปด นะครับไปโผล่ที่ชั้นแปดแล้วเผอิญมันมีท่ออีกส่วนหนึ่ง

ก็เลยกลายเป็นปล่องมันเลยไปเปิดแทนที่จะเปิดนอกตึกไม่ไปเปิดใน
คือปล่องเนี่ยมัน มันถูกต่อต่อด้วยท่อลม
แล้วท่อลมเนี่ยมันพัง นะครับเพอมันพังในตึกใช่ไหม ครับ
มันก็เลยไป หลุดไอ้ตรงปล่องตรงนี้มันเลยกลายเป็นที่ปล่อยควันออกมา
ซึ่งปล่องจุดที่ปล่อยควันออกมานี่ก็คือหน้าห้องของผู้ที่เสียชีวิตนั่นแหละ
แสดงว่าเขาออกมานี่ก็เจอเหมือนกับคลื่น คลื่น ควันนะครับ คือคือปล่องเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยมันจะต้องมีการปิดล้อม สถานที่ควันเนี่ยจะ
ให้มีอัตราการทนไฟนะครับแต่เผอิญไอ้ท่อที่มันต่ออยู่กับปล่องมันหลุดนะครับ
มันไหม้มันละลายนะครับจากความร้อนที่มันมานะครับ ซึ่งถามว่า การการออกแบบตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ท่อลมหรือปล่องตัวนี้มันเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ
คือถ้ามันเป็นท่อที่มีความร้อนที่มันจะหลุดมาด้วยความร้อนเนี่ย ปกติท่อเนี่ยมันจะต้องมีฉนวนกันความร้อนเพื่อไม่ให้มันพังได้ง่ายนะครับ
แต่คราวนี้เนี่ยถ้ามันเป็นท่อ ระบายอากาศปกตินะครับ มันก็อาจจะเป็นท่อเหล็กธรรมดาซึ่งมันอาจจะหลุดออกมาได้นะครับ
ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเกิดเป็นเป็นท่อปกติเนี่ยมันก็จะต้องมีเหมือนกับมีไฟ damper มีอุปกรณ์ปิดเพื่อไม่ให้มันแพร่กระจายออกมาด้วย อันนี้ ท่อท่อ นี้เป็นอ่าใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าตรงจุดที่มัน มันหลุดนะคะ
มันรั่วมันอะไรตรงนี้มันเกิดจากอะไร
เกิดจากเพราะทนความร้อนขนาดนี้ไม่ไหว
อย่างนี้ต้องตรวจสอบแต่ท่านเลขาธิการวสทท่านบอกว่า
อาคารตรงส่วนนี้เป็น อาคารในส่วนเก่าตั้งแต่ครับ
สิบกว่าปีอะ นะ ครับ ใช่ค่ะ แต่ก็พอมอง เห็นภาพเบื้องต้นว่าสาเหตุเกิดจากอะไรยังไง
ก็เปรียบไปถ้าเป็นบ้านเราถ้าเรามีแอร์อยู่ในบ้านเนี่ยใช่ไหม
เราก็ต้องมีท่อที่จะต่อให้น้ำแอร์มันไปออกไปหยดอยู่ข้างนอก
ตรงไหนมันรั่วมันก็พรั่งพลูมาตรงนั้นนั่นแหละ
ทีนี้จุดตรงชั้นแปดเนี่ยจากบีสองที่มีเพลิงไหม้แล้วมีกลุ่มควันแล้วก็มีเพลิงตรงนี้
ขึ้นไปชั้นแปดแล้วมันต้องไปลอยออกนอกอาคารแล้ว
ใช่ค่ะแต่ท่อดันหลุดซะตรงนั้น ควันมันเลยอยู่ชั้นแปดหมดเลยอะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตสองคนที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาพยายามช่วยอย่างเต็มที่อยู่แล้วเนี่ย
จนสุดท้ายแล้วเขาเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องตัดสินใจกระโดดออกมา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่ามีคนใกล้ชิดก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
ทั้งสองท่านคือเป็นฮีโร่จริงนะคือประชุมกันอยู่รู้ว่าไฟไหม้คนอื่นก็อบพยพออก
เขาสองคนย้อนกลับไปช่วยดับไฟ จนสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะมาดูในเรื่องของโครงสร้างอาคารก่อน
หลังจากเกิดเหตุนี้นะคะพอตรวจสอบโครงสร้างอาคาร
อาคารยังมั่นคงแข็งแรงอยู่ไฟไม่ได้กระทบกับโครงสร้างโดยตรง
ไฟไหม้เป็นระยะเวลาสั้นก็มีแค่คราบเขม่าวควัน
สามารถเปิดใช้งานตัวอาคารที่ไม่ได้รับความเสียหายได้ตามปกติ
อันนี้จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะ
เนื้อที่แปดสิบตารางเมตรและชั้นแปดเนื้อที่สี่ร้อยตารางเมตร
ห้ามใช้ทั้งสองจุดนี้นะคะ
แต่ว่าส่วนอื่นสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติ
จากการตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุไม่มีโอกาสเกิดเหตุซ้ำอีกแล้ว
จะกลับมาใช้งานได้เมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับทางเจ้าของอาคาร
แปลนนี้จะต้องได้รับการยอมรับจากสถาบันที่เชื่อถือได้และมีมาตรฐาน

ก็ออกหนังสือชี้แจงอย่างเป็นทางการออกมานะคะ

คนตั้งข้อสังเกตและเกิดคำถามเรื่องนี้เยอะนะคะ

เนื่องจากว่าทางศูนย์การค้ามีขนาดใหญ่
มีทางออกหลายทางจำเป็นต้องใช้ระบบแบ่งอลามเป็นส่วนๆตามลำดับ
เพื่อไม่ให้เกิดความโกลหนและอุบัติเหตุจากความตื่นตระหนกในการอบพยพ
หากอลามหรือว่าสัญญาณเตือนดังพร้อมกันทั่วทั้งห้าง
แปดนะคะเพราะว่าตรงนั้นมีควัน อลามดังสัญญาณเตือนภัยดัง
ทางศูนย์บอกว่ามีระบบตรวจจับควันประเมินสถานการณ์และสั่งอพยพ
โดยมีมาตรการในการอบพยพด้วยการประกาศเชิญคนออกจากพื้นที่ทันที
และมีพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ได้รับการฝึกซ้อมรับมือการอพยพ
ประจำจุดต่างเพื่ออบพยพคนออกจากพื้นที่โดยทันที
มีพนักงานรักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ไฟแมนพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อตรวจตรา บริษัทบอกว่าจะมีการตรวจสอบกระบวนการทั้งหมดให้ดำเนินการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป อืม
คือเบื้องต้นก็เป็นการชี้แจงมาในลักษณะแบบนี้
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญที่มาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญก็บอกว่า
แบบนี้ก็เราเองก็ต้องระวังเองด้วยในส่วนหนึ่ง
คือสมมุติเราไปเที่ยวห้างไปอาคารไหนที่เป็นอาคารสูงดูหน่อยทางหนีไฟอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

คือสิ่งที่ห้างเขาชี้แจงเนี่ยอันนี้ไม่ผิดหรอกใช่ไหม
มันก็ต้องเตือนเป็นจุดถ้าเตือนทั้งห้างทีเดียวพร้อมกันเนี่ยทีนี้แตกตื่นกัน
แต่ว่าโดยทั่วไปนะไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยของอาคารไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ตัวจับควันตัวจับไฟความร้อนทั้งหลายทั้งแหล่มันจะทำงานไม่ทำงานอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่เวลาเตือนภัยเนี่ยมันต้องเตือนเป็นจุดถ้าเกิดเป็นอาคารกว้างแล้วก็มีหลายชั้น
พรุ่งนี้จะเปิดให้บริการตามปกติ ตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์การค้าพรุ่งนี้ก็จะเปิดเต็มรูปแบบนะครับวันนี้เขาเป็นการไปเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดกันนะครับค่ะ
ทางบริษัทบอกว่าในส่วนของครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ทางบริษัทเขาก็ไปเยี่ยมไปติดตามอาการอย่างใกล้ชิดรวมทั้งผู้ที่เสียชีวิตครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ขณะที่ทางห้างได้จัดตั้งโต๊ะเพื่อให้พนักงานห้างและพนักงานของร้านค้าเข้าไปลงทะเบียนไปตรวจสอบทรัพย์สินในตัวอาคารนะครับ
มีพนักงานจำนวนมากวันนี้ไปลงทะเบียนตั้งแต่เช้า เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบบัตรพนักงานอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันบุคคลไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวใครจะแอบอ้างเข้าไปในห้าง อืม
เดี๋ยวจะมีพวกมิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไป มีพนักงานร้านอาหารคนหนึ่งบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุทำงานอยู่ในร้านภายในห้างนะฮะอยู่ที่ชั้นหก
ก็ได้กลิ่นเหม็นนะก็สอบถามคนในร้านแล้วก็ลองเปิดประตูหลังร้านดู ทำให้ควันไฟจำนวนมากพุ่งเข้ามาจากทางบันไดหนีไฟจนทำให้มองทางแทบไม่เห็นอันนี้เขาอยู่ชั้นหกนะ ลองเปิดประตูหลังร้านดูกลุ่มควันไฟเนี่ยพุ่งเข้ามาเลย มีรปภ.ค่ะ มาคอยส่องไฟฉายให้หนีไปตามทางต่างๆเพื่อออกมานอกห้าง
อืมซึ่งเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
นายศักดิ์ชัยเจริญลาภอายุห้าสิบปีและนายอาทิตย์ดำสายอายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่งทั้งสองคนเป็นพนักงานของห้างนะคะ
นะคะแล้วก็มีรายงานว่าญาติของนายศักดิ์ชัยเจริญลาภหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปติดต่อขอรับศพเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอความร่วม
มือสื่อมวลชนงดบันทึกภาพหรือให้สัมภาษณ์เพราะกลัวว่าจะกระทบกับสภาพจิตใจนะคะ
พันตำรวจเอกสุพิชัยลิ่มศิววงศ์รองผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตหลังจากชนะสูตรแล้วก็คือ กระโหลกศีรษะแตก สมองน้อยฉีกขาด
หัวใจปอดตับฉีกขาดจากการกระทบกระแทกของแข็งไม่มีคม
และพบควันเขม่าในหลอดลมด้วยนะคะใช้เวลาในการผ่าชันสูตรสามชั่วโมงค่ะ
สถาบันนิติเวชก็ได้มีการผ่าพิสูจน์ศพเสร็จเรียบร้อยครบถ้วนตามกระบวนการนะครับ
เบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยก็เกิดจากกะโหลกศีรษะแตกนะครับ สมองน้อยฉีกขาด หัวใจปอดแล้วก็ตับฉีกขาด จากการกระแทกกับของแข็งไม่มีคม
นะครับ เบื้องต้นได้รับการติดต่อจากทางญาติยังไงบ้าง เอ่อทางญาติเองเนี่ย
ก็ ไม่อยากให้ เป็นข่าว
ครับการชันสูตรเนี่ย หรือผ่าพิสูจน์เนี่ยเสร็จสิ้นละตามกระบวนการ
ก็จะเป็นขั้นตอนที่มอบศพให้กับญาติ
ซึ่งทางสถาบันนิติเวชก็จะทำการดูแลตรงนี้อย่างดีที่สุด
ส่วนทางด้านของตัวแทนจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ก็เดินทางไปดูแลญาติและรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดของผู้เสียชีวิต
หลังจากนี้ต้องรอมอบศพให้กับญาติเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ส่วนที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะนายจันทราคำสิน
พี่ชายของนายอาทิตย์หนึ่งในพนักงานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
รวมถึงญาติก็เดินทางไปรับศพนายอาทิตย์
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุบลราชธานี

จันทราพี่ชายของนายอาทิตย์บอกว่าเมื่อวาน

นายอาทิตย์โทรศัพท์ไปหานะ

ตัวพี่ชายก็ไม่ได้ยินเสียงน้องเลย
แต่ได้ยินเสียงผู้หญิงโวยวายโวยวายสักประมาณสามสิบวินาทีอะค่ะ อื

โทรกลับไปหาน้องอีกครั้ง

คาดว่าเป็นจังหวะที่เกิดเหตุพอดี
มารู้ข่าวอีกทีก็คือจากสื่อเนี่ยแหละค่ะ
ว่าน้องชายเสียชีวิตตอนประมาณสามทุ่มนะคะ

แต่ว่าตอนนั้นยังทำอะไรไม่ได้
ตลอดทั้งคืนครอบครัวนอนไม่หลับเลย
เสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวนายอาทิตย์ยังไม่มีครอบครัวนะคะ
ที่ผ่านมาก็ทำงานส่งเงินให้คุณยาย

นายอาทิตย์เองมีนิสัยร่าเริงค่ะ
ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น
ได้เจอกับน้องชายล่าสุดก็คือแปดเมษายนที่ผ่านมา
น้องเอาซองผ้าป่ามาให้ช่วยทำบุญ
แต่ก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุไม่ได้มีสัญญาณผิดปกติอะไรนะคะ
ส่วนที่ในโลกออนไลน์ยกย่องให้เป็นฮีโร่

และขอบคุณทุกคนที่ยกย่อง
แต่ก็ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ น้องเป็นคนแบบว่าถือกินกินเจครับผมชอบชอบทำบุญครับผม เพราะเขากินเจมาประมาณสี่ห้าปีนี่ครับ
ที่แปดผมมาแจกซองผ้าป่าน้องที่เซ็นทรัลนี่แหละตึก ตึก บี สอง ตึกที่เกิดเหตุนะครับผมข้างล่างชั้นชั้นข้างล่างชั้น บี สองครับผม ก็มาแจกซองผ้าป่าน้องเอาไปสิบซอง สามซองน้องให้ ให้สามซองน้องให้ ตากับยายแล้วก็ให้กับพ่อ
อีกสองซองคือให้น้องแล้วก็ให้แม่
อีกห้าซองคือธรรมดาครับผม
พี่อาทิตย์นี่คือเป็นคนแบบว่าตั้งแต่ยายยังไม่เสียใช่ป่ะ

แต่ตากับยายเสียมาแกก็มาค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านครับผม

ตั้งแต่เมื่อคืนยันนี้ผมยังไม่
มันนอนไม่หลับ อืม
ซึ่งทางญาติจะตั้งศพในอาทิตย์ที่บ้านพักนะคะ
ในพื้นที่อำเภอบุญธริกจังหวัดอุบลราชธานี

ก่อนทำพิธีชาปนกิจตามความเชื่อนะคะ

ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านที่เป็นพนักงานของห้าง
เซ็นทรัลเวิลด์ก็แยกอยู่สองโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็รับศพกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในโลกโซเชียลวันนี้มีการแชร์ภาพและข้อความ
เพื่อที่จะแสดงความอาลัยแล้วก็ยกย่องทั้งสองคน
เพราะถือว่าเป็นผู้ที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ
ในการที่จะช่วยเหลือตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อวานนี้นะครับ

ระบุข้อความบอกว่าขอไว้อะไร แด่พี่วิลลี่
ซึ่งก็คือคุณอาทิตย์และพี่เจมส์ก็คือคุณศักดิ์ชัย
โดยบอกว่าน้องจะจดจำพี่ทั้งสองคนตลอดไป
พร้อมกับติดแฮชแท็ก เหตุการณ์ในครั้งนี้
เห็นบางคนไม่รู้เรื่องราว ก็ด่าคนที่กระโดดลงมา
กระโดดทำไมขาดสติเหรอทำไมไม่มีสติ
ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นคนดีมากพี่เขามีสติ
เพราะทั้งสองคนเขาไม่รักตัวกลัวตาย
เขากล้าหาญสัญชาตญาณในการเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านความปลอดภัยของเขา
ทำให้เขาทำงานด้วยความเต็มที่

กันอยู่เขากับทุกคนเขาได้กันทุกคนออกมา
แต่ตัวเองกลับเดินย้อนกลับไปเพื่อไปดับไฟและสำลักควัน
หนีออกมาไม่ได้ทั้งสองคน ทั้งสองคือผู้เสียสละและผู้กล้าหาญอย่างแท้จริง
ซึ่งหลังภาพถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนมาแสดงความเสียใจแล้วก็ชื่นชม
ความกล้าหารของทั้งสองคนเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มีเพจ เฟซบุ๊ก ใช่ค่ะ
กับครอบครัวของ คุณเจมส์และคุณวิลลี่เช่นกันนะครับ ระบุว่าเป็นการสูญเสียทั้งสองคน
ซึ่งในภาพ จากที่เห็นเนี่ยในช่วงที่ผู้เสียชีวิตอยู่ในอาคารที่เกิดเหตุเนี่ย
จะเห็นว่าอยู่ท่ามกลางกลุ่มควันไฟในอาคารเป็นจำนวนมาก ครับ มีฮีโร่หลายท่านจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ต้องขอชื่นชมและยกย่องฮีโร่ทุกท่านนะคะ มีการแชร์ภาพและคลิปวิดีโอหลายแง่มุมเลย
มีทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์ภาพเป็นนี่ค่ะ
ต่อให้ควันเยอะขนาดไหนคนโกลหนขนาดไหนพี่เขาทำหน้าที่แบบ ต่อเนื่อง
มือหนึ่งก็ปิดปากปิดจมูก ใช่ไหมอีกมื่ อหนึ่งก็ ให้สัญญาณกับรถที่ต้องรีบออกจากห้างกันอะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการแชร์ภาพและคลิปวิดีโอกลุ่มพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยค่ะ ครับ
โบกรถให้อะไรแบบนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมฮะเขาก็ไม่นิ่งดูดายใช่ไหม
เขาก็เห็นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีคนมาช่วยเนี่ย
เคลียร์มาโบกตรงนี้นะ เห็นไหมฮะเพราะว่ารถรถเครนเนี่ยเขาต้องมา
เขาต้องมาที่ที่เกิดเหตุ มันจะเข้าไปไม่ได้เพราะรถเยอะมากจริงจริง
ยากมากนะครับค่ะต้องชื่นชมเลยนะฮะเป็นพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่แถวนั้นนะฮะ
ค่ะ ชื่นชมฮีโร่ทุกท่านและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ คุณผู้ชมคะทีนี้ยังเป็น